จากน้ำตาลทรายแล้ววันนี้ก็มีมติคอรมอที่เกี่ยวข้องกับปากท้อง
อีกหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินนะคะ
รวมถึงการ ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะคะ
ให้กับแรงงานที่กลับจากอิสราเอลด้วยนะคะซึ่งคณะรัฐมนตรีนะคะ
วันนี้ได้มีการเห็นชอบโครงการสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยจากอิสราเอลค่ะ
อนุมัติวงเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท จากงบประมาณรายจ่ายประจำปีมาดำเนินโครงการ
ตามข้อเสนอของกระทรวงการคลังนะคะอันนี้ก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
ให้กับแรงงานไทยที่หนีภัยสงครามกลับจากอิสราเอลใช้เป็นทุนประกอบอาชีพ
หรือใช้ในการแบ่งเบาภาระหนี้สินนะคะหลักเกณฑ์การยื่นขอสินเชื่อเนี่ย
ก็คือต้องเป็นผู้ที่ไปทำงานที่อิสราเอล มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ครับ
อายุผู้กู้รวมกับระยะเวลาชำระคืนต้องไม่เกินหกสิบปี
ก็กู้ได้รายละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ปลอดชำระหนี้เงินต้นสูงสุด สิบสอง งวดแรก ระยะเวลาชำระเงินคืนสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะคะ
ก็เป็นหลักเกณฑ์ตามที่เราขึ้นให้หน้าจอนะคะใครที่สนใจขอยื่นเอ่อ
ขอสินเชื่อก็สามารถติดต่อธนาคารออมสินหรือว่าธกสได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนปีหน้า
หรือจนกว่าจะครบวงเงินงบประมาณนะคะอันนี้เรื่องหนึ่งนะคะ
สำหรับการเยียวยาแรงงานไทยจากอิสราเอลนะคะ อีกด้านหนึ่งคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบ
ให้ปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินลงลิตรละ หนึ่ง บาท เริ่ม เจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ก็จะใช้เวลาทั้งหมดสามเดือนตามข้อเสนอของกระทรวงพลังงานนะคะ
เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลให้แก๊สโซฮอลทุกประเภทลดลงตามอัตราส่วนผสมของน้ำมันเบนซิน
ก็คือแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดและ เก้าสิบห้า ลดลงลิตรละ เก้าสิบ สตางค์ โซฮอล อี ยี่สิบ ลดลงลิตรละ แปดสิบ สตางค์
โซฮอล อี แปดห้า ลดลงลิตรละ สิบห้า สตางค์นะคะ อันนี้เรื่องของน้ำมันนะคะ
ขณะที่คณะรัฐมนตรีก็มีมติค่ะยกเว้นนะคะการขอวีซ่าให้แก่นักท่องเที่ยวเพิ่มอีกสองประเทศ
ก็คืออินเดียกับไต้หวัน อันนี้ก็จะอนุญาตให้ท่องเที่ยวอยู่ในไทยได้ สามสิบ วัน
ครับ เริ่มใช้ตั้งแต่ สิบ พฤศจิกายนนี้ถึง สิบ พฤษภาคมปีหน้าค่ะ
รวมระยะเวลาก็หกเดือนนะคะคือนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเนี่ย
กลุ่มที่มีความสำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลุ่มนี้นะคะ
มีรายงานบอกว่าตั้งแต่เดือนมกราถึงกันยาปีนี้
นักท่องเที่ยวอินเดียเดินทางเข้าไทยกว่าหนึ่งล้านสองแสนคน เยอะนะ
ไม่แล้วเยอะมาตั้งแต่ช่วงในช่วงหลังโควิด
เพราะว่าตอนนั้นจีนยังไม่คลายล็อกดาวน์ไง

ที่มาเที่ยวบ้านเราเยอะสุด อ่าก็เป็นเหตุผลนะ
ที่อินเดียก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ได้รับการยกเว้นวีซ่า
แล้วก็คาดกันว่าเดี๋ยวทั้งปีเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนคนนะคะ
อยู่ในไทยเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด วัน ก็ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยประมาณคนละ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ
ส่วนไต้หวันก็เป็นอีกหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายหลักคาดว่าในปีนี้นะคะ
จะมีนักท่องเที่ยวไต้หวันเดินทางเข้าไทยประมาณ เจ็ดแสน คนใช้จ่ายเงินเฉลี่ยคนละ สี่หมื่นสองพัน บาทก็พอๆกันกับอินเดียเลย นะคะ ครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะเจ็ดแสนคนทั้งปีนี้เพราะฉะนั้นก็ สองประเทศนะคะก็คืออินเดียกับไต้หวันนะคะ
ที่ตอนนี้ก็เป็นการยกเว้นวีซ่าค่ะ
ครับทั้งหมดก็เป็นมติของคณะรัฐมนตรีนะฮะที่ออก มาในวันนี้นะครับ ค่ะ